พึ่งนอกจากจะใช้ไล่ช้างได้แล้วนะครับ
อย่างที่เรารู้กันพวกมันยังช่วยในการผสมเกษรดอกไม้

ประชากรของพึ่งในหลายพื้นที่ลดลงอย่างน่าใจหาย
แต่ว่าที่สวนพฤกษศาสตร์คิวในกรุงลอนดอนของอังกฤษ
ก็ได้มีการจำลองรังพึ่งขนาดยักษ์ขึ้นมา
เพื่อให้คนได้เข้าไปสัมผัสถึงธรรมชาติความเป็นอยู่ของพึ่ง

นอกจากนั้นก็ยังใช้ในการศึกษานะครับว่า
พึ่งสามารถสร้างภูมิป้องกันการติดเชื้อ
จากอาหารของพวกมันได้หรือไม่ครับ
โครงสร้างสถาปัตยกรรมรูปรังพึ่งยักษ์

เป็นผลงานการออกแบบของวูฟแกงบาเทรส

สำหรับการวิจัยชีวิตความเป็นอยู่ของพึ่ง
ที่ห้องปฏิบัติการในสวนพฤกษศาสตร์คิว

เพียงแค่ก้าวเข้าไปด้านในอาคารสูง สิบเจ็ด เมตรแห่งนี้

กับบรรยากาศเสมือนเข้าไปอยู่ภายในรังพึ่งของจริง
ซึ่งรังพึ่งยักษ์แห่งนี้ก็มีการเชื่อมต่อสัญญาณไวไฟ

ซึ่งมีนักวิจัยเฝ้าสังเกตการณ์อย่างใกล้ชิด
แม้ว่าการเข้าไปในรังพึ่งเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้
จริงแล้วมีการติดตั้งเซ็นเซอร์ไว้ภายในอาณาจักรพึ่ง
สำหรับติดตามความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น
ก่อนที่จะถูกแปลงให้กลายเป็นเสียง
Actually has sensors um, that measure vibrations in a uh, live honeybee colony. เขาบอกอีกว่าเสียงที่ได้ยินภายในตัวอาคาร
ผ่านการผสมผสานเข้ากับเสียงอิเล็กทรอนิกส์
เพื่อช่วยให้ผู้ชมเข้าใจได้ง่ายว่า
ภายในรังพึ่งมีความสับสนวุ่นวายเพียงใด
เพื่อสะท้อนถึงกระบวนการทำงานของพึ่ง
และทำให้ผู้เข้าชมรู้สึกเชื่อมต่อกับสิ่งที่เกิดขึ้นภายในรัง
สำหรับในวันที่สภาพอากาศเย็นหรือชื้นจัด กิจกรรมภายในรังผึ้งก็จะวุ่นวายมากกว่าปกติ
เนื่องจากความชื้นถือเป็นอันตรายต่อผึ้ง หากพวกมันถูกฝนตกใส่จนทำให้ปีกและขนเปียก
ก็จะทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นและบินได้ช้าลง
โดยในช่วงฤดูฝนก็จะพบเห็นพวกพึ่งติดอยู่บนดอกไม้
และหากอบอุ่นร่างกายไม่ได้ก็จะทำให้พวกมันตายในที่สุด
นักวิจัยที่นี่ยังศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับพึ่งที่ช่วยผสมเกสร
ซึ่งในสหราชอาณาจักรมีอยู่เป็นจำนวนมาก
A lot of people are not aware of, but what we also trying to emphasize here at Kew with the hive and our interpretation that ดรคอชบอกว่าสิ่งที่คนจำนวนมากไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับผึ้งก็คือ
พวกเขาคิดว่ามันมีอยู่เพียงสายพันธุ์เดียว
แต่ที่จริงแล้วมีอยู่ถึงกว่า สองร้อยห้าสิบ สายพันธุ์
ส่วนใหญ่จะเป็นพึ่งที่อาศัยอยู่ในรังแบบเดี่ยว
ทั้งบนพื้นดินหรือในชิ้นส่วนของไม้
โดยพึ่งที่เขาสนใจศึกษาค้นคว้าเป็นพิเศษ
ก็คือพึ่งบอมเบิ้ลบี ซึ่งเป็นพึ่งที่อยู่เดียว

อบอาคารทรงรังพึ่งยักษ์รายล้อมไปด้วยทุ่งย่าดอกไม้ป่า
สำหรับเป็นแหล่งอาหารให้กับพึ่งที่นี่
ขณะเดียวกันก็มีสวนพฤกษศาสตร์ที่กว้างขวาง
ประกอบด้วยพันธุ์พืชหลากหลายชนิด
แต่บางสายพันธุ์อย่างกุหลาบพันปี
ก็มีสารที่เป็นอันตรายต่อพึ่งด้วย
เพื่อวิจัยว่ามันสามารถปกป้องพวกผึ้งผ่านคุณสมบัติในการต้านจุลชีพได้อย่างไร
เปรียบเทียบได้กับการที่มนุษย์ใช้ยาปฏิชีวนะ
ซึ่งบางส่วนของสารประกอบจากพืชเหล่านี้
ช่วยลดความรุนแรงของโรคในพึ่ง
และยังอาจเป็นไปได้ว่าสารดังกล่าวอาจมีผลต่อสุขลักษณะภายในที่อยู่อาศัยของพวกมัน
เหมือนกับที่พึ่งบางชนิดมักจะเก็บยางของเปลือกไม้
ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นยาฆ่าเชื้อโรคเข้าไปไว้ในรัง
ทั้งนี้โครงสร้างอาคารรูปรังพึ่งยักษ์ที่สวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้
จะจัดแสดงให้กับผู้ที่สนใจเข้ารับชมไปจนถึงช่วงสิ้นปีหน้าเท่านั้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน